คุณผู้ชมคะมาดูผลการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชกันหน่อยนะคะ
มีประเด็นที่น่าสนใจหลายเรื่องค่ะเพราะว่ามีการเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติสำคัญสามฉบับด้วยกันนะคะ
มาดูใจความสำคัญกันหน่อยหนึ่งในเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการปรับแก้
เรื่องของคดียาเสพติดค่ะก็คือจะให้ผู้ต้องหาสามารถชี้แจงข้อเท็จจริง
ชี้แจงความผิดในคดีได้จากเดิมเรื่องของคดียาเสพติดจะเป็นความผิดเด็ดขาดนะคะ
อกจากนี้ยังมีการปรับแก้เรื่องของกฎหมายอาญาน่าสนใจมากคุณผู้ชมค่ะ
มีการเพิ่มโทษในคดีละหุโทษจะมีการเพิ่มโทษถึงสิบเท่านะคะ
คดีละหูโทษหมายถึงโทษทางอาญาที่มีความผิดจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ต่อไปนี้เนี่ยคดีไหนคดีเดิมที่เคยปรับแค่พันเดียว
จะถูกปรับเป็น หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะคะ
รวมถึงคดีทำร้ายร่างกายก็จะมีการเพิ่มโทษด้วยเช่นเดียวกัน
สภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ลงมติรับหลักการ
ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา
ในการแก้ไขอัตราโทษปรับและการบังคับโทษปรับ
สำหรับความผิดและหุโทษจะเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าเลยค่ะ
โดยเฉพาะความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งทางร่างกายและจิตใจ
จากเดิมที่ระวังโทษจำคุกก็แก้ไขนะคะเป็นทั้งจำคุกและปรับ
เพื่อให้สารได้ใช้ดุลยพินิษฐ์กว้างขวางมากขึ้น
และแก้ไขอัตราโทษปรับในบทบัญญัติต่างในภาคสอง
ความผิดแห่งประมวลกฎหมายอาญา
โดยเพิ่มอัตราโทษปรับในสัดส่วนอัตราโทษจำคุกหนึ่งปี
อัตราโทษปรับ สองหมื่น บาทค่ะ
ถ้ามาเปรียบเทียบกันดูนะคะระหว่างกฎหมายอาญาเดิม
มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่ระบุเอาไว้ว่า
ผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีและปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
ได้มีการแก้ไขอัตราโทษใหม่เป็นแบบนี้ค่ะ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีและปรับไม่เกินสองแสนบาท
ส่วนผู้ที่ได้รับอันตรายสาหัสแก้ไขอัตราโทษเหมือนกันนะคะ
จากเดิมจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกพัน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับแก้ใหม่ค่ะเป็นจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ส่วนกรณีการเข้าร่วมชุลมุนต่อสู้ระหว่างบุคคล
ตั้งแต่สามคนขึ้นไปจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจากเดิมกฎหมายเดิมเนี่ยนะคะ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่พัน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับเพิ่มโทษเป็นแบบนี้ค่ะจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ และถ้าหากผู้ใดกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
จนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัสจนถึงทุพพลภาพ
จากเดิมนั้นต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี เพิ่มโทษเป็นแบบนี้นะคะ
จะเพิ่มโทษสูงขึ้นค่ะ โทษปรับนั้นก็คือจะปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สองแสน บาทเลยค่ะ
นอกจากนี้ที่ประชุมสนชยังให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษในวาระสองและสามแล้วนะคะ
มีสาระสำคัญแบบนี้ค่ะก็คือได้แก้ไขการกระทำความผิด
เกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ประเภทสอง ประเภทสี่ และประเภทห้า
ให้ผู้มียาเสพติดให้โทษทั้งสี่ประเภทเกินปริมาณที่กำหนดไว้
ให้มีลักษณะเป็นเพียงข้อสันนิษฐานเพื่อให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยมีโอกาสพิสูจน์ความจริงในคดีได้
แตกต่างจากเดิมนะคะที่เดิมถือให้เป็นความผิดเด็ดขาด
ว่าผู้นั้นกระทำเพื่อจำหน่าย พร้อมทั้งเพิ่มอัตราโทษความผิดเกี่ยวกับการผลิต
นำเข้าหรือส่งออกยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหมายถึงอะไรบ้าง
หมายถึงเฮโรอีน อาซิโทฟีน อีโทฟีน แอมเฟตามีน แมทแอมเฟตามีนค่ะ
เดิมนั้นโทษจำคุกคือตลอดชีวิต
ปรับ หนึ่ง ล้านบาทถึง ห้า ล้านบาท หรือประหารชีวิต

จำคุกสิบปีถึงจำคุกตลอดชีวิต
และปรับ หนึ่ง ล้านถึง ห้า ล้านบาทหรือประหารชีวิตค่ะ
พร้อมทั้งยังมีมติเห็นชอบในวาระสาม
ร่างพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง
ด้วยคะแนนเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียง

ซึ่งมีสาระสำคัญให้ราชการส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่และอำนาจ
เก็บขนและกำจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย
พร้อมกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการคัดแยก
เก็บขนและกำจัดสิ่งปฏิกูลมูลฝอย
เพื่อให้การบริหารจัดการมีประสิทธิภาพ

สำหรับบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาต
ให้จัดเก็บขยะและสิ่งปฏิกูลแต่ยังคงดำเนินการ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน
หรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ